คุณผู้ชมครับมาเริ่มที่การเมืองกันก่อนนะฮะ
หลายท่านตื่นเช้าอยากรู้เรื่องของเหตุบ้านการเมืองนะฮะ
ช่วงเย็นของเมื่อวันก่อนต่อเนื่องเช้าเมื่อวานเนี่ยนะฮะ
เจ้าหน้าที่มีการพยายามจะเอาหมายจับไปจับกลุ่มแกนนำ
เยาวชนปลดแอบที่ไปชุมนุมกันก็จับกลุ่มไปได้เก้าคน
แล้วก็ส่งฟ้องต่อสารเลยนะฮะส่วนช่วงเย็นเมื่อวานนี้เนี่ย
สุดท้ายศาลท่านก็พิจารณาในการปล่อยตัวชั่วคราว
แต่มีเงื่อนไขว่าห้ามไปทำลักษณะแบบเดิม

เออที่เคยทำแบบนี้อีกนะฮะแล้วก็ปล่อยตัวออกมานะฮะ
หนึ่งในนั้นก็เป็นเจ้าของเพลงประเทศกูมี ที่โดนจับไปช่วงเช้าของเมื่อวาน อ่า ค่ะ นี่ไง
เป็นคลิปนี้ซึ่งเป็นภรรยาเขาใช่ไหมไลฟ์อยู่เลย
ขับรถจะไปส่งกันนะ น้องฮอกนะฮะ กำลังจะขับรถไปส่งภรรยา
แล้วภรรยาเนี่ยก็อุ้มลูกวัยขวบเศษด้วยนะคะปรากฏว่า เนี่ยตำรวจเข้ามาอ่าน
คือภรรยาบอกว่ามันเสียใจมันเจ็บตรงที่ว่า ลูกอยู่ด้วยนี่แหละปี อะไรคะ
ทำไมทำไมถึงทำต่อหน้าเขากับลูก แล้วเขาเห็นเหตุการณ์ไง ภรรยาถามถึงจริยธรรมของตำรวจด้วยนะ นะฮะ
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะฮะเมื่อวานเนี่ยแกนนำแล้วก็แนวร่วมเยาวชนปลดแอกนะครับ
ที่ไปจัดกิจกรรมชุมนุมกันที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยตั้งแต่ สิบแปด กรกฎาคม
หนึ่งในนั้นก็เนี่ยฮะคุณฮอกกี้นะถูกตำรวจเนี่ยนะตามไปจับกลุ่มตัวคุมตัวไปที่สอนอสำราญราชนะฮะ
รวมทั้งหมดเนี่ยห้าคนก่อนนะฮะก็มีทางด้านของทนายเดชาด้วยหรือว่านายเดชาธรบำรุงเมืองอะขออภัย
นายเดชาธรเนี่ยคือคุณฮอกกี้นะนะก็เป็นคนร้องเพลงประเทศกูมีนะฮะ
ตำรวจก็คุมตัวไปอันนี้คือหน้าหมู่บ้านระหว่างขับรถจะไปส่งภรรยาเนี่ย
ท้องที่ของสมุทรประการพร้อมแจ้งข้อหาไปเจ็ดข้อหาด้วยกัน
เช่นร่วมกันกระทำให้ปรากฏแก่ประชาชนเพื่อให้เกิดความปั่นป่วนหรือกระด้างกระเดือง
ในหมู่ประชาชนจากการไปขึ้นเวทีร้องเพลงในวันที่เขามีการชุมนุมกันนะฮะ
โดยมีภรรยาเขาเป็นคนไลฟ์คลิปนี้ลงโซเชียลแล้วข้อความเขาบอกว่า
จริงแล้วเจ้าหน้าที่ทุกคนพูดจาดีนะไม่มีการใช้ความรุนแรงอะไร
แต่มันเจ็บปวดที่สุดคือลูกอยู่ในเหตุการณ์แล้วก็ร้องไห้ตกใจมาก
ไปฟังบรรยากาศช่วงนี้อีกนิดหนึ่งครับ
หมายจับนะหมายจับ หมายจับข้อหาอะไรบ้างคะอ่านเลยค่ะ เราก็ต้องแบกลูกไปอย่างนี้ถูกไหมคะ เพราะว่าเพราะว่าจะคือจะเข้ามาตอนไหนก็ได้เนาะไม่ได้ไม่ได้สนใจว่ามีลูกหรืออะไรถูกไหมคะ ไม่ถ่ายหนูกับหน้าลูกได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ ก็ ได้ อ่าไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไรนะลูกนะ ล้มยัง
นี่เจ้าหน้าที่ก็นั่งรถไปด้วยเลย ถ่ายวีดีโอไปด้วยนะฮะ
ทีนี้หลังจากที่แกนนำนะโดนจับกลุ่มตัวไปนะฮะ
มีบรรดาผู้ร่วมชุมนุมไปให้กำลังใจนะครับ
มีเพื่อนนะฮะเดินทางไป
เอาสามนิ้วปิดปากชูสามนิ้วขึ้นมา
แบบนี้ก็เป็นการแสดงเชิงสัญลักษณ์
ขณะเดียวกันก็มีสอสอนะฮะทั้งของพรรคเพื่อไทยเองพรรคก้าวไกลเองนะฮะ
เดินทางเพื่อไปใช้ตำแหน่งเพื่อไปยื่นประกันตัว
แต่ว่าพนักงานสอบสวนก็คัดค้านการประกันตัวทั้งหมด
ก็เลยถูกคุมตัวไปฝากขังที่สารอาญานะฮะ
จนถึงหกโมงครึ่งของเมื่อวานหกโมงเย็นนะฮะ
สารอาญามีคำสั่งอนุญาตให้ฝากขังผู้ต้องหา
แล้วก็พิจารณาคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราว
โดยมีคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยตัวผู้ต้องหาทั้งหมดเลยนะฮะ
ระหว่างการสอบสวนตลอดจนถึงขั้นพิจารณาชั่วคราวก็มีการให้
เอาเงินไปวางประกันคนละหนึ่งแสนบาทนะฮะ
โดยที่ไม่ต้องมีหลักประกันอื่น
แต่มีเงื่อนไขแบบนี้ทุกคนต้องฟังว่า
ห้ามกระทำการลักษณะเดียวกันกับที่กระทำที่ถูกกล่าวหาในคดีนี้อีก
มิเช่นนั้นถือว่าผิดสัญญาประกันนะครับ
โดนจับกลุ่มอีกแน่นอนคราวนี้ก็จะไม่ปล่อยตัวแล้ว
ขณะที่กลุ่มขอนแก่นพอกันทีครับ
นำนักเรียนนักศึกษาและภาคประชาชนไปตั้งเวทีปรา
เมื่อวานคุณผู้ชมนะฮะเป็นการแสดงพลังเรียกร้องประชาธิปไตย
มีการทำพิธีท่องมนต์ชูสามนิ้วแผ่เมตตานะพร้อมเล่นคลื่นมนุษย์หรือว่าเวฟเนี่ย
ไปกับสามรอบนะท่ามกลางตำรวจทหารดูแลความเรียบร้อย
ที่บริเวณสารเจ้าพ่อหลักเมืองฝั่งอนุสาวรีประชาธิปไตยถนนศรีจันทร์
ในเขตเทศบาลนครขอนแก่นนั่นเองนะครับ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศฝากฝั่งของการเมืองตลอด
เมื่อวานนี้ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้ายันช่วงค่ำเลย
ที่ขอนแก่นเนี่ยคึกคักเป็นพิเศษเลยนะคะเมื่อวานนี้มีการเล่นคลื่นมนุษย์ด้วยนะคะ
ส่วนแก่นำต่างหลังจากที่ได้รับการประกันตัวออกมาแล้ว
ก็ประกาศเลยนะคะว่ายังคงเดินหน้า อืม
คัดค้านแล้วก็สนับสนุนเรื่องของการยุบสภา ต่อไป นะคะ ใช่ค่ะก็คงจะมีการ ชุมนุมต่อเนื่องไปอีกแหละ นะครับ